ล่าสุดนี้ทั้งคู่ออกงานคู่กัน
แล้วก็ออกมาประกาศข่าวดีนะคะ

แล้วเนี่ยอาจจะมีเพลงคู่ด้วยนะ
งานนี้ค่ะน้องเพชรก็เลยซุ่มซ้อมลูกคอเตรียมเข้าห้องอัด
ส่วนเพลงใหม่นี่มันจะเป็นสไตล์ไหนใช่แนวเดียวกับแม่พึ่งพุ่มพวงหรือเปล่า
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงพี่โอ่งกับน้องเพชรเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐกันเลยดีกว่าจ้า
ทำเพลงให้น้องเพชรแล้วก็เตรียมทำเพลงคู่ด้วยกัน

เพราะว่าตอนนี้รับงานด้วยกันอยู่เอาเพลงสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีอะไรจะขายจะสองคืบสามคืบเราก็ไปไม่รอดไง ความจริงผมมีสองโปรเจกต์นะครับโปรเจกต์แรกตอนนี้ผมจะออกของน้าก่อนนะครับแล้วก็ของผมเป็นอีกสไตล์หนึ่งเป็นเพลงเกี่ยวกับเกี่ยวกับคุณแม่ครับ ไม่กิน
แฟกับฉัน โอ้ กำลังร้องเพลงเลยอยากจะวอร์มเสียงรอพี่เพชร เดี๋ยวเขาต้องมาโปรโมทแน่นอนเพลงใหม่เป็นแนวไหนสไตล์ไหนเดี๋ยวต้องรอ